ค่ะก็ผมสวยชมตัวเองเนี่ยคนส่งข้อความมาชม
ฉันก็ชมชมพี่มิ้วเดินเข้ามาคุณผู้ชมเห็นหน้าพี่มิ้วครั้งแรก
สวยจริง นึกว่าชมพู่อารยาเลยวันนี้ เมืองคาน
เข้าข่าวดีกว่าค่ะมาที่ข่าวแรกเลยนะคะนี่คุณผู้ชม
เดือนหนึ่งเต็มแล้วนะคะที่สามหนุ่มคนบันเทิง
ชินชินวุฒิกวินแล้วก็ชาโนเข้ากรมรับใช้ชาติ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเราตามไปเกาะติดสถานการณ์เมื่อวานนี้
เห็นทีมข่าวบอกว่า อุดมไปด้วยสารอาหารตาเยอะแยะ
ทั้งกลมทั้งกองจริงคุณผู้ชมหนุ่มๆ หนุ่มๆ ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปอัปเดตชีวิตของหนุ่มในกรมทหารกันดูค่ะ
อาหารตาอะไรคุณไม่เห็นหน้าค่าตา เขาบอก
ก็ดูดีดูดีรู้ว่าความหล่อทะลุอะไรนะ สีดำๆที่เคลือบหน้าไว้นะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมพลโทเทพพงศ์ทิพยจันทร์ค่ะแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย
ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมทหารใหม่ที่มณฑนฐานบกที่สิบเอ็ดค่ะ
หลังจากเข้ารับการฝึกมาแล้วเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ หนึ่ง เดือนเต็มนั่นเอง

ซึ่งในครั้งนี้ค่ะเขามีทหารใหม่ที่เป็นนักแสดงและนักร้องชื่อดัง

ก็คือพลทหารชินชินวุฒิพลทหารกวินดูวานและพลทหารชาโนแพมเบอร์เกอร์ค่ะ
โดยการฝึกที่ผ่านมาก็เพื่อต้องการให้พลทหารนั้นมีความเสียสละ
มีทัศนคติที่ดีต่อกองทัพ
ซึ่งทั้งสามคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าได้เรียนรู้การปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนใหม่
รวมไปถึงการปฏิบัติตัวให้อยู่ในระเบียบวินัยที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดด้วย
ก็เป็นสัญลักษณ์ของเหล่าทหารหารนั่นเองค่ะ
อีกทั้งเหล่าพลฐานทั้งสามนายยืนยันว่าพวกเขาได้รับการฝึกทุกรูปแบบอย่างเข้มงวด
เท่ากับเพื่อนๆทุกคนเท่ากับเพื่อนๆพลทหารคนอื่นๆแบบไม่มีข้อยกเว้นค่ะ สนุกครับ
สนุกครับเพราะว่าเราได้ฝึกตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ เยอะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธเรื่องอะไรอย่างนี้ครับเรื่องอาวุธศึกษานะครับวิชาอาวุธศึกษา
หรือว่าแม้กระทั่งเนี่ยการเดินนะครับการระเบียบวินัยต่างของทหารอย่างนี้ครับ
หลักเลยก็เรื่องระเบียบวินัยแล้วก็หลักสูตรต่างของกองทัพบก
ที่เขาได้ฝึกให้เรารู้จักรู้จักใช้สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ช่วงแรกเนี่ยเราที่เขาให้ปรับก่อนนะครับก็คือปรับสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจเราครับ
หลังจากนั้นแล้วก็เราก็ต้องฝึกรวมกับเพื่อนใช่ไหมก็ต้องใช้เวลาใช้เวลาอีก
แล้วก็มันจะเริ่มจากเบาเริ่มจากเบาใช่ไหมครับแล้วก็ไปหนักขึ้นเรื่อยครับ
การอยู่กับเพื่อนอยู่ร่วมกันก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ตามปกติครับ
เพราะว่าฝึกก็ฝึกร่วมกัน กินก็กินร่วมกันนอนก็นอนร่วมกันครับ
ที่เราเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียงเข้ามาคนต้องจับตามองมากอยู่แล้ว
การได้รับการปฏิบัติจากรุ่นพี่หรือครูฝึกต่างๆ เท่ากับเพื่อนๆไหมคะ?

ในส่วนนี้ก็การฝึกก็เท่าเทียมกันหมดทุกคน
เพราะว่าการฝึกเนี่ยเขาก็เน้นให้ฝึกร่วมกันอยู่กินนอนร่วมกัน
ไม่มี ไม่มีอภิษฎใดเหนืออื่นไม่มีคำว่าสบายกว่า
อยู่ทุกข์อยู่ร่วมสุขด้วยกันครับ
เห็นได้ง่ายเลยคุณผู้ชมดูจากการสัมภาษณ์สิ
ว่าเขามีความระเบียบมีระเบียบวินัยมากขึ้นแล้ว

หมายถึงทหารสามนายที่หน้าดำอยู่ตรงนั้นด้วยก็ดูดี

หล่อทะลุดูดี ดูดีดูดี